ยังมีต่อแม่น้ำหนึ่งยืนหนึ่งความขลัง ตรง อีกแล้ว กับ เลขที่ถูกรางวัลฮะสาม ร้อยลาก ไปกระทืบได้ ไหม
เลขอะไรนะเลขเลขทูปปู่ใช่ไหม เลข ห้า ห้า สองสี่
ปรากฏว่า สองกับห้ามันดันไปตรงกับเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่ง
สำนักงานสลากอุดหูเดี๋ยวนี้ท่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข่าวข่าวนี้เลย
เพราะมันไปถูกสองตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่ง
ดังนั้นไม่ใช่สำนักงานสลากแล้วนะฮะคนที่ถูกเขาก็เลยเป็นพวก undergroundใช่
ไม่สนับสนุนการทำแบบนี้แต่บางคนบอกวิถีเขาเป็นแบบนั้น
ถ้าจะจับก็เชิญจับได้เลยก็แล้วกันนะครับ
แต่แม่น้ำหนึ่งบอกต่อกันแล้วกันว่ายินดีและขอโทษ
ยินดีกับคนที่ถูกขอโทษกับคนที่ไม่ถูกด้วย
เนี่ย เนี่ยมีคน มาขอ ลิงก์แทงหวยดูแคปแจ้งตำรวจเลย แต่ งวดหน้า เดี๋ยวจะทำการบ้านหนักๆคือแม่น้ำหนึ่งเขาจะมีภูมิ
เขาเรียกอะไรวิธีการนั่งสมาธิอะไรของเขา
เดี๋ยวงวดหน้าจะทำการบ้านหนักและถ้าเป็นไปได้งวดหน้าอาจจะให้เลขเดียว
อีกทีถ้าเป็นไปได้งวดหน้าอาจจะให้แค่เลขตัวเดียว

พี่แม่น้ำหนึ่งจะเป็นบริษัทประกันภัยเหรอ?
จะเทพวกเราสาวกไม่ได้นะ

เดี๋ยวค่อยมาติดตามแม่น้ำหนึ่งกันต่อไปแล้วกัน
แต่ถือว่าแม่น้ำหนึ่งยังคงยืนหนึ่งเรื่องตัวเลขจริงครับ ค่ะ
สุดท้ายก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะคะ
ไม่อยากจะพูดเลยว่าอิจฉาตาร้อนกลัวนอนไม่หลับ
ไม่เป็นไรเราอิจฉาทุกเดือน